ยังต่อที่เรื่องของตำรวจดูเรื่องของตำรวจนิดนึงนะคะ
เป็นคำสั่งต่อเนื่องจากรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
สั่งลงมาอีกทีนึงบอกให้กำชับดูแลเกี่ยวกับการแต่งกาย
ของเจ้าหน้าที่ตำรวจขณะปฏิบัติหน้าที่
ดูโดยรวมของเครื่องแต่งกายมันมีหลายข้อ
แต่มีอยู่ข้อหนึ่งในคำสั่งพูดถึงเรื่องของการสวมแว่นตาดำ
ขณะปฏิบัติหน้าที่โดยเฉพาะตำรวจฝ่ายปราบราม

แต่ว่าบางทีนะคะคือผู้ที่สั่งการลงมา

และทำให้คนที่เราไปพูดคุยหรือไปจับกลุ่มเขา

การปฏิบัติหน้าที่นี่อาจจะมีข้อบกพร่องอะไรสักอย่าง

หลังจากที่พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองพบตร.
กำชับการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจฝ่ายป้องกันและปราบปราม
ให้แต่งกายเรียบร้อยเป็นไปตามระเบียบที่กำหนด

สวมใส่แว่นตาดำขณะปฏิบัติหน้าที่

ทุกระดับชั้นต้องประพฤติและปฏิบัติตนให้เป็นแบบอย่างที่ดี
ถ้าสายตรวจอยู่กลางแดดแบบนี้ล่ะ

รวมทั้งตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างจริงจัง

เป็นรายละเอียดโดยสรุปของคำสั่งที่สั่งมา
หลักบุญรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

บอกว่ากรณีดังกล่าวเป็นนโยบายของผู้บังคับบัญชา
สั่งการส่วนปฏิบัติงาน
หนึ่งในนั้นก็คือการห้ามสวมใส่แว่นตาดำ

เพราะว่าแต่ละคนซื้อมาก็ชอบไม่เหมือนกัน
พอใส่มันก็ไม่เหมือนกันไงคะ

เหมาะสมตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า

ก็คือส่วนตัวพลตำรวจตรีพานุรัติหลักบุญ
บอกว่าหากมีการปฏิบัติหน้าที่กลางแดด
อาจจะมีความจำเป็นต้องใส่แว่นกันแดดด้วย
เพื่อปฏิบัติหน้าที่ให้มีความสะดวกมากยิ่งขึ้น
แต่ทั้งนี้เมื่อมีข้อกำชับสั่งการมาทางตำรวจ
ก็จะต้องปฏิบัติตามนโยบายอย่างเคร่งครัดนะคะ